มาต่อกันที่คุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหย่ากับคุณสอนรามจริงไม่จริงจริงไม่จริงยังไง
ล่าสุดออกมาประกาศแล้วนะคะว่าเรื่องจริง
เพราะว่าแก้เคล็ดตามคำแนะนำจากพระอาจารย์ที่นับถือค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเป็นความเชื่อส่วนตัว
ไม่อย่างนั้นชีวิตอาจเจอเรื่องที่หนักหนากว่านี้ค่ะ
พ่อดูดวงให้บอกทางที่ทำโดยที่ดีที่เชื่อมาก
อย่าง ยี่สิบ อย่างทักมามันเกิดขึ้นจริงหมดเลย

ที่บอกว่าแก้เคล็ดก็แค่แก้เคล็ดจริงเนาะ
ทุกอย่างมันก็ค่อนข้างเป็นมรสุมชีวิตนะคะ
แต่ว่าของหนูเองที่อยู่ในบ้านเนี่ยหนูก็มีความสุขดี
ก็ยืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นเพียงแค่การแก้เคล็ดเท่านั้นนะ
ส่วนเรื่องข่าวเฉาสารพัดที่ถาโถมนะคะ
คำวิจารณ์ว่าทำไมเธอเป็นผู้หญิงแรง
บอกว่าได้สามีคอยช่วยประคับประคองอยู่เคียงข้าง

แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งในบทสัมภาษณ์นะคุณ
คุณติ๊กเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอเลย
เมื่อเล่าถึงคำด่าทอของคนอื่นที่ลามไปถึงลูกของเธอ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
พอมายืนตรงนี้มันกลายเป็นว่า
คนสนใจเยอะบางข่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
บางข่าวก็จริงแต่เกินอย่างนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่าจุดตรงกลางของการที่ยืนตรงเป็นภรรยาของสอนราม
มันมันไม่มีอะไรที่มันเป็นพอดีคำว่าพอดีไม่มี
ก็เลยตอนแรกก็ใส่ใจว่าทำไมเขาอย่างนี้ทำไมอันนี้อันนี้หนูไม่ได้ทำ
แต่พี่หนุ่มก็ให้คำปรึกษาแนะนำอยู่ข้างคอยปลอบใจ
คอยใช้คำพูดที่แบบให้แบบติ๊กคิดได้ที่แรงตอบโต้เพราะว่า
อะไรก็ได้เหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้สำหรับคนที่มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้ว
เป็นคนเป็นแม่คนแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเป็นลูกคนวันนี้เป็นแม่คนแล้ว
ถ้ามาแตะต้องลูก มันมีความรู้สึกว่ามันเจ็บในหัวใจว่าลูกขี้คุก
ก็เลยแบบอ๋อวันนั้นก็เลยแบบหลุด ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คือมันเป็นคอมเมนต์ของคนคนนั้นบุคคลนั้นคนเดียวจริง
เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันหลุดทนไม่ได้ค่ะ
ก็ออกมาขอโทษนะคะเพราะว่าไปว่าลูกของเธอ
ตอนนั้นก็หลุดจริงคุณติ๊กก็ยอมรับนะคะ
ส่วนเรื่องหย่าเนี่ยหย่าจริงนะเพียงแต่ว่าเป็นการหย่าเพื่อแก้เคล็ด
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม